หลังจากที่ได้หยุดพักผ่อนเต็มอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พรุ่งนี้เป็นวันทำงานวันแรกนะครับ

เพราะว่าตั้งแต่ช่วงบ่ายของวานนี้มาจนถึงวันนี้ตลอดทั้งวัน
ฝนทั่วไทยลดลงสถานการณ์คลื่น
ฝั่งอันดามันทั้งฝั่งอ่าวไทยก็สงบลงด้วย
หลังจากที่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา
หลายพื้นที่ในเมืองไทยของเรามีฝนตกลงมาอย่างหนัก
แล้วก็ตกติดต่อกันจนนำให้เกิดภัยพิบัตรอื่น
ตามมาโดยเฉพาะน้ำท่วมครับส่งผลต่อการชีวิตการเดินทาง

ถึงแม้ว่าสถานการณ์ฝนในระยะนี้จะลดลง
แต่ว่าตอนนี้ครับเราพบว่ามีหนึ่งปัจจัยสำคัญ
ที่จะเข้ามามีบทบาทต่อสถานการณ์สภาพอากาศเมืองของเรา

แน่นอนครับสิ่งเหล่านี้เองมีผลต่อการใช้ชีวิตเกิดอะไรขึ้น
กับสภาพอากาศเมืองไทยเดี๋ยวเรามาตรวจสอบพร้อมกัน

ว่าที่ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ฝนทั่วไทย
ตั้งแต่ภาคเหนือมาจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นอ่อนกำลังลง
เพราะว่าปัจจัยต่างที่มีต่อลักษณะอากาศเมืองไทย

อย่างกระแสลมทั้งสองทิศทางนะครับ
ว่าจะเป็นกระแสลมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนที่พัดปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอ
ในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย

จึงทำให้ฝนที่ตกตามแนวปะทะต่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทย

รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกของประเทศไทย
ตอนนี้ฝนลดลงแล้วนะครับ
นอกจากนี้เองยังพบว่าหนึ่งปัจจัยสำคัญ
ที่มามีบทบาทต่อสถานการณ์ฝนเมืองไทยของเรา

ทำให้เกิดฝนตกชุกตกหนักติดต่อกันหลายวัน
อย่างกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ

เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
ภาคตะวันออกและบริเวณพื้นที่ภาคกลาง
ขณะนี้ก็อ่อนกำลังลงด้วยเช่นเดียวกันครับ
แต่ตอนนี้ครับมีหนึ่งปัจจัยที่น่าจับตามองละทีเดียว
นั่นก็คือการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงครับ
ซึ่งตอนนี้เกาะตัวอยู่บริเวณทะเลจีนใต้
ตอนล่างที่เห็นเป็นตัวแอลแล้วเห็นเป็นกลุ่มเมฆอยู่ในขณะนี้
ซึ่งหย่อมความกดอากาศนี่เอง

เหนียวนำให้เกิดกลุ่มเมฆกลุ่มใหญ่เกิดขึ้นบริเวณดังกล่าว
ถ้าหากดูภาพถ่ายดาวเทียมจะสังเกตว่ามีกลุ่มเมฆปกกลุ่มค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว
มีทั้งกลุ่มเมฆสีขาวก็คือกลุ่มเมฆธรรมดา

และสีแดงคือกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนอง
หลังจากนี้เป็นต้นไปกลุ่มเมฆเหล่านี้เอง
จะถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อสถานการณ์สภาพอากาศเมืองไทยของเรา

ยอมความปวดอากาศตามบริเวณยอมฝนยอมนี้
มีทิศทางเคลื่อนที่ไปฝั่งตะวันตก
ก็คือเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณพื้นที่อ่าวไทย

และแน่นอนครับการเคลื่อนที่เข้ามาแบบนี้เอง

แล้วก็สถานการณ์ฝนเริ่มส่งผลอย่างไร
เดี๋ยวเรามาดูการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
นี่คือการคำนวณสถานการณ์คลื่น
ในบริเวณท้องทะเลที่อยู่ทั้งสองฝั่งของเมืองของเรานะครับ
สีน้ำเงินน้ำเงินคือบริเวณคลื่นลมสงบนะครับ

แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือสีเขียวสีเหลือง
คือบริเวณที่มีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
สีแดงคลื่นสูงประมาณสี่เมตรนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้ก่อตัวเป็นวงกว้างในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่าง
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับวันพรุ่งนี้ช่วงเย็นๆครับ
เริ่มเคลื่อนที่มาในบริเวณฝั่งอ่าวไทย
จุดแรกที่จะได้เจอกับคลื่นลมแรงก็คือบริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนบนนะครับ
แถวบริเวณจังหวัดเพชรชบุรีประจวบคิริขันรวมไปถึงชุมพร

ตั้งแต่ในบริเวณพื้นที่ตอนบนจนถึงตอนล่างของฝั่งอ่าวไทย

แล้วก็ภาคกลางตอนล่างด้วยท้องทะเลดังกล่าว

ซึ่งจะแรงแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงกลางสัปดาห์นะครับ
นอกจากนี้เองสถานการณ์ฝนก็น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน
ฝนนั้นจะเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่เมืองไทยของเรา

ก่อตัวบริเวณทางตอนบนของพื้นที่ภาคใต้
ภาคกลางตอนล่างและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกต่อไป
จากสถานการณ์กลุ่มฝนกลุ่มนี้ในช่วงกลางสัปดาห์นะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศทั้งหมดที่วันนี้เรามาคาดการณ์ให้กับทุกท่านได้ติดตามต่อไป
ดังนั้นการติดตามสภาพอากาศถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ทั้งหมดนี้คือจับตาเตือนภัยครับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ